คดีที่มีการแทงคอผู้ใหญ่บ้านที่อุดรธานีนะฮะ
บางช่วงบางตอนของคดีนี้เนี่ย ค่ะ

เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหน้าที่คุมตัวในป๊ะ

ก่อนที่จะส่งตัวเข้าเรือนจำ
ทันทีที่ในป๊ะได้เจอแม่นะครับ

เขาจะกลับมาบวชให้แม่ครับ สำนึกไหม สำนึกครับ ฮะ อืม ทำอะไรต้องมีสตินะ เข้าใจไหม ต้องสงสารแม่นะออกมา ไม่เฮ็ดอีกแล้ว ครับ
คราวที่ผ่านมานี่ได้รับประทานอภัยโทษออกมาจะได้ออกมาไว คราวนี้มาก่อเหตุซ้ำอีกนะ

จะไม่หักจะหวย อะมาแล้วนะมา ตั้งสติ

มักจะตามมาด้วยความเสียใจเสมอ

นายทศพลพันโพคา
หรือว่าป๊ะอายุยี่สิบเจ็ดปี

จังหวัดอุดรธานีท่านได้รับบาดเจ็บสาหัส
ร้องไห้กราบขอโทษแม่ครับ
เขาสำนึกผิดแล้วที่ทำลงไป

แต่ไปไม่ถึงวัดสักที

ก้มลงกอดลูกแล้วก็เสียใจนะครับ

ในปาร์คขอโทษครูในโรงเรียนที่ทำไป

เพราะว่านายป๊าก็เป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนนี้เหมือนกัน

ก่อนหน้าที่เจ้าหน้าที่จะพาในป๊ะมากราบลาแม่

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านก็ยังมารอดูการทำแผนพอสมควร
รวมถึงแม่ราตรีแม่ของในป๊ะเนี่ย

ร้องไห้ไปด้วยตลอดเวลาครับคุณผู้ชมครับ
คดีนี้ในป๊ะเนี่ยอ้างว่าถูกผู้ใหญ่บ้านตีหัวก่อน
แล้วฟิลเขาขาดนะฮะคว้าเหล็กชาร์ฟที่พกมาเนี่ย

นางราตรีเปิดเผยความรู้สึกนะฮะบอกว่า
ป๊าเนี่ยตั้งใจจะบวชมานานแล้ว
แต่แม่ต้องไปทำงานไม่มีเวลาอยู่ด้วย

ส่วนเรื่องหลอนคุ้มคลั่งอารวาสยอมรับว่าลูกเคยมีประวัติเสพยาบ้ามาก่อน
แต่ระยะหลังนายป๊ะเล่นคุณสัย
ศักยันต์บนหัวมาด้วย
คือแม่บอกว่าคนที่ศักยันต์จะต้องปฏิบัติตามข้อห้าม

สตินะฮะนี่ก็เป็นสิ่งที่คุณแม่เชื่อ
แต่ในทางคดีนะครับตำรวจเปิดเผยบอกว่า
เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย ผู้ต้องหาจะทำไป
เพราะว่าสภาพจิตหรือว่ายาเสพติด
ก็จะต้องส่งไปตรวจให้ชัดเจน

เพราะว่าในป๊ะมีสติสัมปชัญญะดี
แต่จากประวัติก็ยอมรับว่าเคยเข้ารับการ
รักษาอาการป่วยทางจิตหรือเป็นผู้ป่วยจิตเวทมาแล้วล่ะ
ซึ่งทั้งหมดต้องรอคำวินิจฉัยจากแพทย์

แล้วเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบต่อรูปคดีไหม

เพราะว่าความผิดความผิดมันสำเร็จไปแล้วฮะ